เดี๋ยวมาดูความคืบหน้าทางคดีของตำรวจหน่อยกันแล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้สนบุคโลนะฮะก็ถือว่าคดีหลักก็อยู่ตรงนี้ด้วย
เพราะว่าคอนโดมิเนียมที่ไปพบลาลาเบล
ถูกทิ้งอยู่ที่ล็อบบี้แล้วก็เสียชีวิตแล้วเนี่ย

แต่ถ้าไล่ต้นทางก็ต้องไปที่บ้านปาร์ตี้ที่บางบัวทอง
แต่ว่าบุคโลเนี่ยเขาทำคดีหลักอยู่นะครับ

วันนี้พลตำรวจตรีสำริดตรงเตาผู้บังคับการตำรวจนครบาลแปด
ได้ไปประชุมติดตามความคืบหน้าคดีนี้นะครับ

ตำรวจได้สอบปากคำพยานใกล้ชิด ทั้งหมดเนี่ยนะครับ
ไปแล้วยี่สิบปากนะฮะ

หลายคนให้การเป็นประโยชน์ต่อการไขปริศนาของคดีนี้นะครับ
คนในปาร์ตี้วันนั้นนะครับ
กันยายนนะครับท่านผู้ชมครับ
ย้อนไปดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ
คนในงานปาร์ตี้ มี
ผู้ชายอยู่หกคนนะฮะ ผู้ชายหกคนมีในคิว ที่เป็นเจ้าของงานปาร์ตี้
มีในตีพี่ชายของในคิวซึ่งเป็นเจ้าของบ้าน
ความจริงเขาก็เป็นเจ้าของบ้านร่วมกันนี่แหละพี่น้องนะครับ
แต่ในคิววันนั้นเป็นคนจัดปาร์ตี้
มีนายน้ำอุ่นนะฮะซึ่งอยู่กับลาลาเบลเป็นคนสุดท้าย
ก่อนมีคนไปพบศพในสภาพที่เป็นศพค่ะ
น้ำอุ่นไปในฐานะขอไปหน่อยพี่ผมขอไปด้วย
รู้ว่ามีปาร์ตี้แล้วก็ลาลาเบลจะมา
เพราะว่าตามข้อมูลของคนใกล้ชิดกับลาลาเบล
บอกว่านายน้ำอุ่นเขาแอบชอบลาลาเบลอยู่
อีกคนนึงที่เป็นผู้ชายนะครับ
อีกสามคนเป็นผู้ชายเป็นเพื่อนของในคิว
ที่เป็นคนจัดงานปาร์ตี้ รวมแล้วมีผู้ชายหก อืม
ส่วนอีกสี่คนที่เป็นผู้หญิงนะครับก็คือเฟ้อ
แล้วก็มีแฟนของตีพี่ชายของคิวที่เป็นเจ้าของบ้าน
ตำแหน่งการนั่งในงานปาร์ตี้นะครับถ้าดูจากตามคำ
บอกเล่าคำกล่าวอ้างของในคิวที่เป็นเจ้าของบ้านเจ้าของ
จัดงานปาร์ตี้นะครับได้บอกว่าลักษณะการสังสรรค์เนี่ยเขามี
โซฟาอยู่สี่มุม ล้อมโต๊ะที่วางเหล้าช็อตเอาไว้มีเครื่องดื่ม
มึนเมาชนิดต่าง ซึ่งนายน้ำอุ่นจะนั่งอยู่ข้างลัลลาเบล
เจ้าของบ้านอ้างว่าระหว่างที่อยู่ในงาน ทั้งคู่จะเหมือนสนิท
สนมกันคล้ายกับเหมือนจะเป็นแฟนกันลักษณะแบบนั้นเจ้าของบ้าน
เขาอ้างนะระหว่างน้ำอุ่นกับลาลาเบล บอกเหมือนจีบกันอะไรอย่างเงี้ยมี
กอดกันหอมกันนะเขาอ้างนะ แต่ตามคำกล่าวอ้างของเจ้าของบ้านนะ
นะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นตำแหน่งของในคิวเจ้าของบ้านที่จะ
ปีใหม่ปีใหม่นี่ก็เป็นพริตตี้อีกคนนึง ที่มาทำงานเอ็นคู่กับ ค่ะ
ลาลาเบลนั่งข้างกับกลุ่มเพื่อนของในคิวที่เป็นผู้ชายสามคน
มุมนี้เขานั่งกันสี่คน แล้วก็จะมีตีกับแฟนของตีที่นั่งอยู่
ข้างกัน จากนั้นทั้งสิบคนก็สังสรรค์กันอย่างสนุกสนานนะครับ
จนมีช่วงจังหวะหนึ่งที่ลาลาเบลน่าจะมีอาการแบบมึนเมาแบบ
สุดมากเลยจนรู้สึกว่าไม่ไหวก็เลยปลีกตัวออกไปนอนตรง
โซฟา หลังเก้าอี้ที่ลาลาเบลนั่งอยู่ข้างน้ำอุ่นนั่นแหละ นี่นะฮะ อืมทีเนี้ย
ค่ะทางพลตำรวจรีสำริดก็เลยบอกว่าจากการสอบปากคำพยาน หลาย
คนให้การว่านายน้ำอุ่นทำหน้าที่เป็นคนชงเหล้าให้ลาลาเบล
ดื่มครับมีทั้งแบบเพียวคือเหล้าล้วนแล้วก็มีทั้งเหล้าผสมน้ำ
เปล่า ตอนนี้ยังไม่สามารถระบุได้นะคะว่าน้ำอุ่นมีความผิด
ในลักษณะที่ว่าเป็นการกระทำที่ประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่น
ถึงแก่ความตายหรือเปล่าเพราะยังไม่สามารถสรุปเวลาและ
สถานที่การเสียชีวิตของลาลาเบลได้คือตอนนี้สิ่งที่ต้อง
รอก็คือรอผลตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์นะคะเพื่อยืนยันเวลา
การเสียชีวิตของลาลาเบลที่แน่นอนและชัดเจน ส่วนข้อมูลทาง
การแพทย์ที่บอกว่าการดื่มแอลกอฮอล์เข้าร่างกายเกิน
มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ในระยะเวลาสั้นๆอาจทำให้เกิดภาวะหยุด
หายใจได้ แม้ว่าจะได้ข้อมูลมาว่าในงานปาร์ตี้เนี่ยค่ะดื่ม
เหล้ากันทั้งหมดสี่ขวด แต่สี่ขวดที่ว่านี้คือตำรวจบอกว่า ครับ
ยังไม่รู้ไงใครดื่มมากดื่มน้อยขนาดไหนเพราะสี่ขวดเนี่ยกิน
ด้วยกันทั้งหมดที่อยู่ในบ้านหลังเดียวกัน แล้วก็ร่างกายแต่ละ ครับ
คนสามารถรับปริมาณแอลกอฮอล์ได้ต่างกันด้วย ส่วนร่องรอยฉีก
ขาดบริเวณช่องคลอดของลาลาเบลตำรวจบอกว่าอย่าเพิ่งด่วนสรุปเพราะ
ยังไม่รู้ว่าเกิดจากการมีเพศสัมพันธ์หรือเปล่าหรือเกิดจาก
วัตถุอื่นใด ยังต้องใช้ผลนิติวิทยาศาสตร์ต้องใช้ระยะเวลาที่
เกิดบาดแผลมาตรวจสอบมาประกอบการพิจารณา แต่ตำรวจบอกว่าเดี๋ยว
หลังจากนี้นะคะจะเรียกพริตตี้รวมถึงพยานที่อยู่ในลิฟต์ตาม
คลิปอะค่ะอืมเขาจะต้องเรียกทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยค่ะ
พยานบุคคลก็สำคัญนะคะ มาสอบปากคำอย่างที่คุณภาคภูมิบอก ครับ
ไปว่าผู้ชายคนนี้ที่อยู่ในลิฟต์ไปให้ปากคำกับตำรวจเรียบร้อย
คือพยานบุคคลเนี่ยนะสอบปากคำไปแล้วตอนนี้อย่างน้อยคือยี่สิบคนนะตำรวจบอกแบบนี้
แล้วก็มีรายงานว่าผลการชนะสูตรหาสารพิษในร่างกายของลาลาเบลเบื้องต้น
ไม่มีสารพิษค่ะ ไม่มีสารเสพติดค่ะ
แต่ผลการตรวจเลือดมีปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดสูงมากนะคะ ครับ
สูงกว่า สี่ร้อย มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์น่ะ อาจจะเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตได้
เพราะว่าอย่างที่ตำรวจบอกข้อมูลการแพทย์บอกถ้าว่าถ้าเกินสี่ร้อยมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
แล้วแบบเร็วอะดื่มเร็วในระยะเวลาสั้น หยุดหายใจได้เลยนะ
ก็ไปถึงช่วงบ่ายเองอะ ใช่ไหม ใช่ บ่าย โมงอะไปเริ่มงานอะ
แล้วยังมีการคุยข้อความกับเพื่อนเลยน้องเบลอะ
เขาบอกไม่ต้องชงต้องชงให้ดื่มอย่างเดียว ใช่
แล้วดื่มเร็วมันอันตรายมากค่ะ
สำหรับการแจ้งความเอาผิดน้ำอุ่นเนี่ยนะคะ
ตำรวจบอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้มีการแจ้งความดำเนินคดีกับใครเลย
เพราะความผิดที่เกิดขึ้นหลายกรรม
ตอนนี้ต้องมุ่งเป้าไปที่หนึ่งต้องหาสาเหตุการตายให้ได้ก่อน
ลาลาเบลเสียชีวิตเพราะอะไรหัวใจวาย หรือดื่มสุราเกินขนาดหรืออย่างอื่น
ซึ่งตอนนี้ก็ยังต้องรอผลนิติวิทยาศาสตร์อีกนั่นแหละค่ะเพื่อที่จะมายืนยันอีกครั้ง
ส่วนการตัดชิ้นเนื้อไปตรวจพิสูจน์รายละเอียดในเชิงลึกอันนี้ใช้เวลา เจ็ดถึงสิบห้า วันนะคะ ครับ
ตำรวจยืนยันว่าสัปดาห์หน้า จะได้ผลการตรวจเลือดในตัวลาลาเบล กับน้ำอุ่น
และผลการตรวจอวัยวะร่างกายภายนอกจากนิติเวช ซึ่งถ้ารู้ผลสองส่วนนี้ค่ะ
คดีจะชัดแล้วดังนั้นให้รอสัปดาห์หน้าคดีจะมีความชัดเจนมากขึ้นนะคะ
พยานที่เราสอบเพิ่มเติมได้เมื่อวานนี้ก็เป็นไปในทางเดียวกันว่า
น้ำอุ่นเนี่ยก็รินเหล้าให้กับผู้ตายทาน ทั้งเพียวทั้งผสมน้ำ
แต่ในการพิสูจน์เนี่ยมันต้องพิสูจน์เวลาตายที่ค่อนข้างจะใกล้เคียง
จะเป็นการพิสูจน์ตรงนั้นมากกว่านะครับ
อย่างกรณีถ้าเราจะสันนิษฐานว่ากินเหล้าแล้วก็กดทับประสาท
แล้วก็เป็นเหตุให้น้องเขาเสียชีวิตเพราะว่าหยุดหายใจ
เพราะตรงนี้เรายังไม่กล้าฟันธงนะครับ
ขอรอผลการตรวจที่เรากำลังรอก็คือผลนิติเวชอย่างไรเนี่ยนะฮะ
มันปฏิเสธได้โดยยากเลยล่ะ
ก็อย่างที่ท่าน ผู้บังคับการตำรวจนครบาลแปดบอกแล้วฮะ
ตอนนี้ตำรวจต้องรอผลการตรวจอย่างเป็นทางการจากทางนิติเวศ
หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์แต่ผมเชื่อว่าคดีแบบนี้ไม่ลึกลับซับซ้อน
คือตำรวจเขาป่านนี้เขารู้แล้วแหละว่ามันเกิดอะไรขึ้นในบ้านหลังนั้น
จากการสอบปากคำพยานหลายปากเนี่ยนะครับ
ทางพบชนก็เรียกประชุมชุดสืบสวนสอบสวนนะครับ
แล้วก็ บอกให้ติดตามคดีนี้
คาดว่าจะมีความชัดเจนขึ้นโดยเร็วนี้
ภายในสัปดาห์หน้าเนี่ยคงจะมีความชัดเจนขึ้นนะครับ
แต่ทีนี้เนี่ยถ้าผมดูแล้วนะคุณเขียนมาสอน
คือต่อให้ไม่มีเรื่องของสารเสพติด
หรือว่าการล่วงละเมิดอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
แต่โดยหลักแล้วของการ ไปให้คนกินเหล้า
หรือว่าจะมอมเหล้าเขาจนเขาแบบหมดสติ
แล้วน็อกแล้วเสียชีวิตเนี่ยอันนี้มันก็มีความผิดนะ
ใช่ค่ะแล้วก็ลักษณะการเกิดเหตุในลักษณะของการปาร์ตี้กัน เนี่ยค่ะครับ
ถ้าคุณไม่ได้เป็นคนบังคับยัดให้ลาลาเบลดื่มเหล้านะ
แต่คุณอยู่ในเหตุการณ์คุณเชียร์คุณช่วยรินคุณเฮ่ไปกับเขาด้วย
มันก็ถือว่ามีส่วนร่วมในการกระทำความผิดนะ
คือคนคุณไม่ห้ามคุณปล่อยให้เขาดื่มจนเขาตาย
คุณไปเจอคนที่มีสภาพลักษณะแบบนี้จะเป็นจะตายก็ไม่รู้ คุณไม่พาไปโรงพยาบาลไปหาหมอไปรักษาจนเขาตายเนี่ย มันก็จะทำให้เกิดความผิดหรือเปล่าว่า

แต่คุณกลับพาเขาไปไหนก็ไม่รู้แล้วก็
พยายามแชทพยายามถามพยายามพูดพยายามคุยว่า ใช่

เหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้ค่ะคนที่อยู่ในเหตุการณ์
ด้วยเนี่ยนะอาจจะถือว่ามีส่วนร่วมในการกระทำความผิดด้วยนะ
ดังนั้นเหตุการณ์นี้มันอาจจะไม่ได้มีผู้ต้องหาเพียงแค่รายเดียว
ซึ่งคุณแม่ของลาลาเบลก็เชื่อแบบนั้น
แม่บอกว่าเชื่อว่าเหตุการณ์นี้มันน่าจะทำกันเป็นลักษณะของขบวนการนะคะ